ช่วงนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
หลายพื้นที่สภาพอากาศก็ยังคงแปรปรวนนะคะ
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้
ยังคงต้องเผชิญกับฝนฟ้าขนองแล้วก็คลื่นลมแรงด้วยนะคะ
ติดตามได้ในจับตาเตือนภัยค่ะ
สนับสนุนโดย อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์หลายคนวางแผนเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทยนะครับ
ฝนที่ตกมาตลอดทั้งสัปดาห์ทำให้หลายพื้นที่อากาศเย็นสบายท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสนะครับ
แต่ว่ามีบางพื้นที่ครับ สองสาม วันที่ผ่านมามีฝนตกลงมาอย่างหนักจนทำให้เกิดภัยพิบัติอื่นๆตามมารวมไปถึงคลื่นสูงจนทำให้สปีดโบ๊ทล่มมาแล้ว
พื้นที่เหล่านี้ยังคงเป็นพื้นที่ที่ต้องระวังกันอยู่นะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกรวมไปถึงในพื้นที่ภาคใต้
มีพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะต้องเจอกับฝนตกอย่างหนักบ้าง
ให้คุณผู้ชมได้ดูหน้าจอหน้าขณะนี้นะครับ
จันทบุรีจังหวัดตราดจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และจังหวัดตรังพื้นที่เหล่านี้เอง
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทางท่องเที่ยวคงต้องตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ส่วนคลื่นลมนั้นค่อนข้างที่จะรุนแรงละทีเดียวนะครับ
ปัจจัยหลักนั้นยังคงอยู่ที่เรื่องของกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนครับ
ปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราได้
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ

แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรา
เปรียบเทียบ สองสาม วันที่ผ่านมาจะพบว่า
กลุ่มฝนที่เกาะตัวในบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
เพราะว่าตอนนี้เองถ้าหากเราดูบริเวณทางตอนบนอ่าวตังเกียม
บริเวณทะเลจีนใต้เนี่ยนะครับขณะนี้มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงอยู่
ดังนั้นบริเวณดังกล่าวจึงมีการดูดเอากระแสลม
ดูดเอากลุ่มฝนกลุ่มเมฆเข้าสู่จุดศูนย์กลางของ
หย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนะครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวเราดูกราฟิกต่อไปเป็นทิศทางการเคลื่อนที่ของกระแสลม
เราจะสังเกตว่ากระแสลมนั้นมีการเคลื่อนที่ผ่านบริเวณประเทศไทยของเรานะครับ
อย่างรุนแรงละทีเดียวเข้าสู่บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
เคลื่อนที่แรงแบบนี้เองจะทำให้เกิดลักษณะของคลื่นที่สูง
เกิดขึ้นบริเวณตอนบนของอ่าวไทยรวมไปถึงอันดามัน
พื้นที่สีเขียวที่ปรากฏอยู่ณขณะนี้นะครับ
ดังนั้นคลื่นลมบริเวณฝั่งอันดามันต้องระวังกันหน่อยใครที่จะออกเดินเรือ
คลื่นยังคงสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับในขณะที่ฝั่งอ่าวไทยนั้น
ใกล้ฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
จังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดรวมไปถึงบริเวณห่างออกไปจากชายฝั่ง
บริเวณพื้นที่อ่าวไทยภาคใต้นั้นคลื่นคงสูงประมาณสองเมตรนะครับ
ชาวเรือที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่ง
วันนี้หลายคนคงได้เห็นภาพข่าวของเรือสปีดโบ๊ทที่ล่มบริเวณเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
แน่นอนมีทั้งผู้รอดชีวิตแล้วก็ผู้เสียชีวิต
เตรียมพร้อมรับมือการเอาตัวรอดนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว
จะเอาตัวรอดอย่างไรจากเหตุการณ์เรือล่มวันนี้จับตาเตือนภัยมีวิธีมาแนะนำนะครับ
ถ้าหากคุณผู้ชมปฏิบัติตามวิธีเหล่านี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้
อย่างแรกคือตั้งสติครับพยายามที่จะถอดรองเท้าหรือว่าสิ่งของที่อาจเป็นสิ่งที่ถ่วงน้ำหนัก
ทิ้งให้หมดนะครับไหว้ออกจากเรือให้พ้นใบจักรครับพยายามพยุงตัวลอยน้ำ
รอผู้มาช่วยห้ามไหว้เข้าฝั่งเด็ดขาดนะครับเพราะว่าการว่ายน้ำทวนกระแสขึ้น
จะทำให้หมดแรงแล้วจะจมน้ำได้ ต่อไปเนี่ยนะครับห้ามจับกาบเรือนะครับ
ขณะที่เรือกำลังติดเครื่องยนต์อยู่หรือว่าแล่นอยู่นะครับเพราะว่าใบเรือนั้นอาจจะดูดคุณเข้าไปอยู่ใต้ท้องเรือ
อย่างสุดท้ายก็คือปล่อยตัวตามกระแสน้ำให้คลื่นนั้นซัดเข้าหาฝั่งนะครับ
นี่คือ แนวทางนะครับที่จะสามารถทำให้คุณผู้ชมรอดจากเหตุการณ์เรือล่มได้
ดังนั้นนะครับการตรวจสอบสภาพอากาศรวมไปถึงการติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการ
ถือว่ายังคงเป็นสิ่งสำคัญในระยะนี้นะครับและนี่คือทั้งหมดที่จับตาเตือนภัย
นำให้กับทุกท่านได้ติดตามการขอให้วันหยุดสุดสัปดาห์นี้เป็นวันหยุดพักผ่อนที่มีความสุขนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ